แต่มาเริ่มต้นกันที่เหตุการณ์คลิปที่มีการทะเลาะวิวาดกันก่อน
เป็นคลิปที่ถ่ายได้จากกล้องหน้ารถ
ใช่ค่ะคือวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรื่องเยอะมาก นะคะ

เรื่องแรกเป็นคนขับรถบรรทุกด้วยกันเองนะคะ
มีการทะเลาะวิวาดกันปาดหน้ากันนี่แหละ

และที่สำคัญไม่ได้เป็นคู่กรณีแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ
เป็น หนึ่ง ต่อ เจ็ด และ แปด เลยทีเดียวค่ะ
เสียงดังสนั่นเลยเหมือนกันนะคะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าคุณมีล้อมนะคะ
เป็นเหตุการณ์คลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถบรรทุกคันหนึ่ง

เพราะมีรถบรรทุกมาขวางอยู่ตรงด้านหน้าค่ะ
ที่คนขับรถบรรทุกจากคันอื่นจะวิ่งกรูกันเข้ามารุมทำร้าย
ทุบรถแล้วก็มีเสียงดังตุบตับเนี่ยนะคะ
ผู้โพสต์บอกว่าน่วมเลยครับไม่ต้องกินข้าวไปหลายวัน

แล้วจะเข้าใจว่าทำไมถึงต้องอ้อนวอนขอชีวิตหลายคนมากครับ

ชาวเน็ตจำนวนมากก็มาแสดงความคิดเห็นหลากหลายค่ะ
ต่อว่าพฤติกรรมของคนขับรถบรรทุกที่รุมทำร้ายร่างกาย
แต่มีหนึ่งคอมเมนต์ค่ะเป็นการจุดประเด็นให้คิดตามต่อนะคะ
บอกว่าที่พวกเขาทำเพราะอะไร รู้กันหรือเปล่า
รู้ตัวว่าพวกเยอะแต่เขาเองที่ทำก่อนแต่ไม่มีใครเห็น

ติดต่อไปยังนายกฤษณุมีล้อมนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่เก้าเมษาที่ผ่านมา
บริเวณถนนบางหลวงลาดปลาเขาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม

มีรถบรรทุกคันหนึ่งขับปาดหน้า
ตัวเองเนี่ยก็เลยบีบแตร่ใส่แล้วก็พูดจาต่อว่าไป
แล้วก็ขับรถต่อไปอีกประมาณสิบกิโลเมตรนะคะ
รถบรรทุกคันที่ปาดหน้าก็นำพวกมาอีก เจ็ดถึงแปด คันค่ะ
ปิดล้อมไว้แล้วก็พากันมารุมทุบรถทุบกระจก
แล้วก็ชกต่อยตัวเองนะคะ
ทางด้านพันตำรวจโทวีรวัตรเอมพันธ์
รองผู้กำกับการสอบสวนสพบางหลวงจังหวัดนครปฐม

เปิดเผยว่าเบื้องต้นเหตุการณ์นี้กำลังอยู่ในระหว่าง
การสอบสวนข้อเท็จจริงกับคู่กรณี
แล้วก็รอผลตรวจร่างกายจากแพทย์ค่ะ
ซึ่งถ้าได้ความคืบหน้ายังไงจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ